ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ลูกเขยโอ้โหใช้ค้อนทุบแม่ยายจนเสียชีวิตคาที่เลยนะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะใช้ไม้หน้าสามไปกระหน่ำตีญาติที่พิการที่ขาเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสตัวเองก็พยายามกระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้านนะคะ
หวังจะฆ่าตัวตายแต่ลงมาบาดเจ็บเพราะว่าซี่โครงหักทิ้มปอดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะที่ตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้เสียชีวิตที่เป็นแม่ยายที่ถูกทุบที่บริเวณศีรษะจนเสียชีวิตชื่อว่านางทองสุขแก้วศรีสุข
อายุแปดสิบแปดปีแล้วอะค่ะส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสายทองโซดา
โสดาอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นลูกเขยใช้ค้อนตีตะปูเนี่ยทุบตีที่บริเวณศีรษะ
ของนางทองสุกจนเสียชีวิตก่อนที่นายสายทองจะใช้ไม้หน้าสามกระหน่ำตี
นายพงศักดิ์พงนิกรอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นญาติกันนี่แหละค่ะ
และเป็นผู้พิการที่บริเวณขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยง สามสิบ พฤศจิกายน
ญาติของนางทองสุกที่ถูกทำร้ายเนี่ยนอนอยู่บนพื้นคอนกรีตหน้าบ้าน
สภาพร่างกายก็คือศีรษะเลือดไหลเต็มไปหมด
และพบว่ามีเลือดกระเซ็นไปถูกม้าหินอ่อนจำนวนมาก
กู้ภัยได้รับแจ้งก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เวลาไล่เลี่ยกันนายพงศักดิ์ซึ่งเป็นผู้พิการทางขา
และเป็นญาติของ บ้านของ

ค่ะมีบ้านอยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
ถูกไม้หน้าสามตีที่ศีรษะบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ที่ฟูกใต้ถุนบ้าน
ตีห้าของเมื่อคืนนี้ค่ะห้าทุ่มขออภัยค่ะ
ทุ่มเมื่อคืนนี้ตำรวจสพพนมไพรได้รับแจ้ง
นายสายทองผู้ก่อเหตุและเป็นลูกเขยของนางทองสุกผู้เสียชีวิต
พยายามกระโดดลงจากชั้นสองของบ้านที่ความสูงห้าเมตร
หวังฆ่าตัวตายหลังจากก่อเหตุ
แต่กระดูกซี่โครงหักทิ้มปอด
บาดเจ็บสาหัสค่ะญาติก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
จากการสอบถามทราบว่านายสายทองผู้ก่อเหตุ
เป็นคนอารมณ์ร้อนวู้วาม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยถือค้อนตอกตะปูและไม้หน้าไม้หน้าสาม
เดินเป็นไปที่บ้านของนางทองสุกแม่ยายที่กำลังนอนเล่นอยู่หน้าบ้าน
แล้วไปใช้ค้อนที่ถือมาค่ะตีไม่ยั้งเลย
จากนั้นนายสายทองเดินกลับบ้านของตัวเอง

ซึ่งเป็นพิการนอนอยู่ที่ฟูกใต้ถุนบ้าน
ก็ตรงเข้าไปตีเขาอีกจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อดีตกำนันตำบลโพทองเล่าให้กับทีมข่าวเราฟัง
จากการสอบถามผู้ก่อเหตุยอมรับว่า
ตอนที่ลงมือฆ่านางทองสุกไม่รู้ตัว ว่าทำไปเพราะอะไร
แต่ที่กระหน่ำตีนายพงศักดิ์เพราะที่ผ่านมาผู้จำไม่เข้าหู
เห็นเหตุการณ์ตอนที่ตัวเองทุบตีแม่ยายจนเสียชีวิตด้วย
แล้วหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุพอได้สติแล้วนะครับ
ก็เลยรู้ความผิดแล้วล่ะก็เลยพยายามกระโดดลงมาจากบ้านชั้นสอง
เพื่อฆ่าตัวตายตามมานะฮะแต่ไม่เป็นผลนะคุณนะ
เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ความคืบหน้ากรณีนี้ค่ะบรรยากาศที่งานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
หลังจากที่ลูกสาวก็รับศพมาจากโรงพยาบาลร้อย
เมื่อช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้นะคะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความโกรธแค้นสะสมมานาน
เนื่องจากพี่เขยอาจจะไม่พอใจเรื่องการแบ่งมรดกที่ทางแม่ยายไม่ได้แบ่งให้ทั้งหมด
ขณะเดียวกันค่ะฝ่ายลูกสาวของผู้ตายและเพื่อนบ้านก็ไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุจะมีอะไรมาสิง
คือตอนที่เขาพูดนะคะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวมีอะไรมาสิงเขาหรือเปล่า
เอาเป็นว่าญาติญาติกับเพื่อนบ้านไม่เชื่อค่ะ
เพียงแต่ว่ารู้แค่ว่าเขาเนี่ยนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ดื่มสุราบ่อย
พอดื่มสุราปุ๊บก็มักจะมีการด่ากราดบุคคลไม่พอใจว่าไปเรื่อยทั้งหมู่บ้าน
ไม่มั่นใจว่าผีสิงหรือไม่ผีสิงเนี่ยไม่มั่นใจนะคะ
จากนั้นเวลาที่ลูกเขยเมาเหล้ามาที่บ้านแม่ยายก็จะพูดลักษณะเหน็บแนมเสียดสีสาดเสียเทเสีย
ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุนี้นี่แหละที่จะทำให้ลูกเขยโกรธเคืองจนลงมือก่อเหตุใช้ค้อนตีตะปูทุบแม่ยายจนเสียชีวิตแล้วยังทำร้ายญาติอีกค่ะ
ไผว่ามีเรื่องมีเล่า

สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะโดยสรุปก็คือ

ก็คือเรื่องของไม่พอใจแม่ยาย